ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ก็ต้องนำเสนอตั้งแต่ต้นนี้เลยล่ะครับ
เพราะว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ที่มีการรายงานเข้ามา

ก็มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก คนยังถือว่าสูงอยู่นะฮะ
ช่องสีส้มด้านล่าง สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก รายนะครับ
ส่วนรายใหม่เราต้องแยกแบบนี้ครับ
ว่าเป็นการติดเชื้อในประเทศ เจ็ดพันสามร้อยสิบเก้า ราย
ผู้ต้องขังในเรือนจำ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ราย
แล้วก็ติดเชื้อจากต่างประเทศสี่ร้อยสิบสองรายนะครับ
ส่วนการรักษาหายเพิ่มขึ้นในช่องสีเขียว สามพันหกร้อยสิบสอง ราย
ผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นอีกสิบสามราย
เป็นเสียชีวิตสะสม สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด รายนะครับ
กลับไปดูนิดหนึ่งผู้ติดเชื้อเพิ่มบวกเจ็ดเก้าสองหกราย
อันนี้ยังไม่รวมกับการติดเชื้อเข้าข่าย
บางคนเอาไปบวกกันมันก็ประมาณเกือบ เก้าพัน รายแล้วนะครับ

แล้วก็ตอนนี้มีผู้ที่กำลังรักษาตัวอยู่
ทั้งในโรงพยาบาลโรงพยาบาลสนามโฮมไอโซเลชั่น
อะไรต่าง ห้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ราย
มีอาการหนัก สี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย

ส่วนตัวเลขบางจังหวัดเนี่ยนะครับ
โอ้โหยังพุ่งสูงอยู่ชนบุรีคุณ
โอ้ตัวเลขชนบุรีวันนี้นี่รายงานมาล่าสุดเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ตอนเมื่อตีห้าที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่คุณผู้ชมดูด้านบนซ้ายมือค่ะ

เมื่อวานเก้าร้อยกว่ารายวันนี้อีกเจ็ดร้อยกว่าราย

ก็ที่อำเภอเมืองชนบุรีก็๑๑๙ราย
ศรีราชา หนึ่งร้อยหกสิบห้า ราย แล้วก็บางละมุงเนี่ยเยอะเลยนะฮะ สามร้อยเก้าสิบ

อันนี้เป็นยอดของทางชนบุรีที่รายงานออกมา
ชมบุรีเขาก็ยังป้องกันอย่างเต็มที่เหมือนกันนะครับ
ส่วนภูเก็ตถือว่าทุบสถิติสูงสุดในรอบสองปี
อย่างที่บอกไปสูงสุดในรอบสองปีนะครับ
แบ่งเป็นการติดเชื้อภายในพื้นที่ ห้าร้อยสิบสาม ราย

ขอความร่วมมือประชาชนสวมหน้ากากอนามัยสวมแมสทุกครั้ง

ก็มีเจ้าหน้าที่เข้าไปประสานแล้ว

เรื่องของสารบันเทิงผับบาคาราโอเกะ
ภูเก็ตเป็นหนึ่งในแปดจังหวัดนำร่องท่องเที่ยวใช่ไหมคุณ
พื้นที่สีฟ้าตอนนี้ผู้ว่าบอกว่า
นี่ก็ต้องใช้มาตรการทั้งมาตรการของสบค.
แล้วก็คำสั่งของจังหวัดในการเข้าควบคุมด้วยนะครับ
อย่างที่บอกไปถ้าดื่มสุราในร้านอาหาร
ก็จำกัดเวลาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกานะ
อันนี้เป็นไปตามมาตรการใหม่ของทางสบคนะครับ
แล้วก็ร้านนั้นต้องผ่านมาตรฐานชาพลัส
แล้วก็ที่สำคัญต้องใช้รูปแบบการป้องกัน
แล้วก็ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด

หากทำไม่ถูกจะมีการดำเนินคดีสั่งปิด
สั่งพักใบอนุญาตอย่างจริงจังนะฮะ
ใช่ค่ะด้วยความที่ของที่ภูเก็ตเนี่ยนะคะ
จากการที่เขาสุ่มตรวจสายพันธุ์ตัวอย่างในจังหวัดเนี่ย
ส่วนใหญ่พบเป็นเชื้อโอมิครอนร้อยละหกสิบหกเลยนะคะ